เรื่องของคุณยาย่านะคะ

หยุดหายใจก่อนหนึ่งพูดต้องเล่าข่าวนี้ไง

อีเลว พิษอย่างนี้เหรอ

เขาบอกว่าคุณณเดชน์เนี่ยจะง้อเมื่อสายหรือเปล่า

จะจีบคุณยาย่าเนี่ย อ๋อ

เพราะว่าคนหนึ่งก็ดังมากคนหนึ่งก็มีชื่อเสียงมาก

หลายอย่างเอาอย่างนี้คือจริงมันเป็นประเด็นสืบเนื่องกันมาสักพักนึงแล้วนะคะ
สำหรับความสัมพันธ์ของคุณณเดชนคุกิมิยะกับน้องยายาอุรัสยา
บอกว่ามีปัญหาสั่นคลอนกันมาหนาหูมาก

แต่ล่าสุดฝั่งแหล่งข่าวก็แจ้งว่าณเดชน์ที่ทำสาวยายางอน
เดินหน้าง้อเต็มสูบหลังจากมาเจอกันที่งานบอลช่องสาม
แต่ครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า
เพราะว่าปล่อยเวลาเนิ่นนานไม่ยอมง้อยายา
จนมีหนุ่มใหม่เข้ามาทำคะแนนหัวใจ
เข้าซะแล้วนะคะคนแรก

เขาบอกว่าเป็นนุ่มหล่อจากตระกูลเบนจรงคกุล

เป็นพี่ชายของคุณนั่นแหละค่ะ

แต่เห็นในประวัติมีพี่สาวแล้วก็มีน้องชายสองคน
บอกเป็นพี่ชายของคุณคิดเบนจรงคกุล
ในโซเชียลบอกว่าเป็นพี่ชาย

พี่ลูกน้องแหละแต่นามสกุลเบนจรงเขา

ก็เป็นซุปตาไอดอลสายเลือดไทยที่ไปโด่งดังที่แดนกิมจิ

ไม่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังถ่ายทำภาพยนตร์ถ่ายทำหนังอยู่ด้วยกันนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าอาจจะมีสปาร์คกันในกองถ่ายหรือเปล่า
หรือจะเป็นแผนโปรโมทผลงานหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่มีใครรู้ก็เป็นไปได้

ไม่รู้เขาไม่ได้ประกาศว่าเขาเป็นอย่าเพิ่งสิ

แต่อีกหนึ่งหนุ่มที่มีรายชื่อเข้ามาว่าเป็นตัวจริงของคุณยาย่าก็คือ
หนุ่มหุ่นล่ำดีกรีนักกีฬาฟันดาบสากลทีมชาติไทย

เขาบอกว่ายังมีข่าวเมาส์แรงเลยว่า

ไปตามเฝ้าถึงกองถ่ายโฆษณาด้วย
เพราะว่ามีชื่อของมือที่สามเข้ามาเอี่ยวเนี่ย
งานนี้แฟนก็เข้าไปกระนำคอมเมนต์เนี่ยแหละค่ะพร้อมกับ

หนุ่มพอสกันอย่างมากมายตามที่พี่บอกเลยว่า
อันนี้โดนกระหน่ำจนเจ้าตัวต้องโพสต์ภาพต่าง
บอกให้ทุกคนว่าใจเย็น

ความสัมพันธ์ของตนกับยาย่ายังแข็งแรงเหมือนเดิม

ต้องรอสาวยายามาเฉลยนะคะ

เมื่อวันเสาร์หรืออะไรที่ผ่านมาก็เดินแบบของ

ได้ดูถ่ายรูปกับแม่ใช่ไหมแม่แก้วแม่ปลา
แต่คุณแม่สังเกตดูนะคะมีช่องว่างนะคะมีสเปส

สเปสระหว่างณเดชน์กับยายาถูกไหมคะทำไมไม่อยู่ใกล้กัน
เขาอยากให้คุณแม่ถ่ายใกล้กันไหม

คุณเป็นเจ้าของเพจใต้เตียงดาราหรือเปล่า ใช่พี่หนุ่ม ระวังเดี๋ยว
ไม่ใช่จริงค่ะยืนยันหนูไม่ใช่เพจใต้เตียงดารา

หนูมีแง่มุมแล้วก็ทัศนคติของตัวเอง

เปิดอะไรดีคะ ลักษณะอย่างเงี้ยใต้ตูดดารา ให้คุณแม่มดดำเปิดก่อนหนู
เมาส์ค่ะ มาดูเรื่องร้อน
นิดนึงเมื่อกี้ทางมีคนส่งมาบอกว่า
เดี๋ยวรถเมย์บอกให้ สักนิดนึงสักนิดนึงนะฮะ ดิฉันได้แล้ว

ออก ขึ้นให้ด้วยค่ะ ถึงจะหนุ่มกัญชัยแต่ในใจมีมดดำ

ของจองไหมอันนี้พอได้ไหม เขาก็หา นี่อะดู อะไร นี่นะ ดอกจัน ดอกจัน เก้าสี่แปด ห้าห้าเจ็ดดอกจันหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วกดโทร
เอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปไว้เลยตอนนี้นับหนึ่งถึง
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
แต่ดิฉันว่าแต่ดิฉันว่าคงจะมีช่องทางให้ มีมีหลายช่องทางอย่างที่เมื่อกี้บอกไปว่า น่าจะมี

แล้วก็ เอ ไทม์ ยี่สิบห้า ก็คือช่องแกรมมี่ใช่ไหม

ข่าวปลดสายฟ้าฟาดพี่ชอตสายทิพย์มนตรีกุล
มาเลยค่ะเปิดบวงสวงละคร
แล้วก็ยืนคู่กับคุณเอสเลยนะคะแล้วก็ให้สัมภาษณ์เลย

ลองไปฟังเสียงพี่ชอตกันดูค่ะ

แต่ว่าภาระหน้าที่ที่พี่ต้องรับผิดชอบจริงเนี่ยคือเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของคอนเทนต์
ส่วนที่บอกว่าโดนปลดหลุดอะไรต่างนานาตอนนี้โดยตำแหน่งที่ได้รับมา
ซึ่งมีแกรมมี่ถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทางกลุ่มสิริวัฒนภักดี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนะคะ
ก็จะมีคุณภัยบูลเป็นประธานกรรมการแล้วก็มีคุณหนุ่มถาปนะเป็นประธานกรรมการบริหาร
ตอนนี้ตำแหน่งพี่ชอตคือเป็นรองประธานกรรมการคือเป็นรองคุณภัยบูล
พี่ว่าแขวนหรือไม่แขวนเนี่ยต้องรอดูผลงานเนอะ
ว่าเรื่องแบบนี้บางทีพูดกันก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จเป็นยังไง
แต่ว่าถ้าพี่โดนแขวนจริงพี่คงนั่งอยู่เฉยแล้วไม่มีงานออกมา
พี่รู้สึกว่าสมควรแก่เวลาแล้วที่พี่จะต้องถอยออกมา
น้องจะได้เติบโตถ้าพี่ยังอยู่เขาก็จะไม่โตกันจริงสักที
น้องคนทำงานเหมือนเดิมทุกประการไม่ได้มีการขยับปรับเปลี่ยนกันไปไหน
มีพี่คนเดียวที่ถอยออกมานะฮะ
ส่วนที่บอกว่าถูกกดสายฟ้าฟาดอะไรเนี่ยอันนี้ไม่ทราบจริง
ก็มีคนโพสต์ไปต่างนานาพี่ไม่ทราบ

เพราะว่าพี่อยู่ตรงนี้มานานแล้วก็มีข่าวสารต่างนี้นะคะ
ที่คุณมาร์คสีเขียวไว้นี่ใช่ไหม คุณมาร์คสีเขียวไว้เนี่ยนะ ใช่ใช่
อันอื่นสีม่วงหมดเลยคุณม้าเนี่ย มาร์คอันนี้หมายความว่าอันนี้ต้องพูด

เรื่องที่บอกว่าตะนารากรได้โพสต์ภาพโพสต์แบบข้อความล่วงหน้าเลยนะคะ
ก็เลยถามพี่ชอตว่าแล้วพี่ชอตรู้ไหมเนี่ยโซเชียลร้อนระอุเลย

พี่ชอตบอกว่าไม่รู้จริงไม่มีอะไรจะฝากบอกเขาหรอก
ตะก็เป็นนักข่าวแน่นอนว่าเพราะเขารู้ข่าวอะไร
สัญชาติยานของความเป็นนักข่าวก็ต้องแพร่กระจายอะไรเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
แต่พี่ไม่รู้สึกอะไรขอบคุณจริงนะคะทุกคนที่เป็นห่วง
จบปึ้งอีกไหมไม่มีสีเขียวแล้วจบนะ
โอเคเอาโป๊ปหน่อยไหมโป๊ปนะ พี่สาวโป๊ปนะฮะสุดทน
โพสต์คลิปนะฮะวินาทีที่แฟนคลับเนี่ยลุมปลาของใส่แล้วก็ทุบรถนะเอาไปดูนะ
พี่เติ้งนะพี่สาวของโป๊ปนะฮะได้มีการโพสต์คลิปวินาที
แฟนคลับลุงโป๊ปทุบรถทุบกระจกรถนะฮะปาของใส่นะครับลั่นรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย
ถามนี่คือการแสดงความรักหรือเนี่ย คลั่งไงคลั่ง
เป็นมัสคอตไงเป็นแต่งเป็นโจ๊ก ก็สวัสดีนะสวัสดีครับ

พอปล่อยเข้าไปติดตัวได้เนี่ยค่ะคือคือเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอุปทานหมู่
อะคุณหนุ่ม นั่นไง ไม่ใช่ผมพูดกัน หนุ่มคุณหนุ่มคงกระพัน
ใช่ นี่

นะครับเขาก็ได้มีการโพสต์นะฮะอย่างเมื่อกี้ที่เห็นนะฮะ
คลิปวินาทีที่แฟนคลับลุมโป๊ปพร้อมข้อความ
อยากให้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้ช่วยตระหนักนะฮะ

ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือความรักความหวังดีต่อกันหรือ
วันนี้เป็นวันที่ไปงานกับน้องและรู้สึกแย่และไม่ปลอดภัยมากที่สุด
ทั้งเรื่องการดูแลความปลอดภัยให้กับศิลปินของผู้จัดงานนี้
และมารยาทของคนที่มารอส่งไม่ว่าจะเป็นการปลาของใส่
การทุบรถบ้างทุบกระจกรถบ้างคืออะไรคะ
พฤติกรรมเช่นนี้คือการแสดงความรัก
และให้กำลังใจที่มีต่อกันจริงเหรอคะ
ปลเติ้งต้องขอโทษน้องอิ้งใช่ไหมฮะ
กับคุณพ่อมากๆนะคะเรื่องที่ไม่สามารถเซ็นรายชื่อ
แล้วก็ทำกล้องถ่ายรูปของน้องตกท่อด้วย
หรือว่าปิติมากอยู่ด้วยกันอย่างนี้
หลังเป็นอย่างนี้แหละ ไม่แต่ว่าอันนี้คือคืออันนี้ผมไม่ได้แต่ผมผมก็เข้าใจสงสารทีมงานเหมือนกันนะ
ผมว่าทีมงานเขาคงอาจจะพยายามเต็มที่แล้วเหมือนกันแต่ว่าด้วยฝูงมหาชนที่เขารักโป๊ปนะ
อันนี้ก็เข้าใจบางทีเนี่ยคนที่มากันโป๊ปเนี่ยอาจจะมียี่สิบคน อาจจะน้อยไป
สมมุตินะอาจจะมียี่สิบคนแต่ถ้าแฟนคลับมาสองร้อย สามร้อยคนยี่สิบคนก็เอาไม่อยู่
แล้วทุกสองร้อยคนนี้พุ่งเข้ามาด้วยแรงเดียวกันเลยนะ ถูกต้องมันเหมือนคลื่นปืดขึ้นมาอย่างเงี้ย ใช่นะ
คือถ้าหากว่ากันรุนแรงก็ต้องบาดเจ็บยิ่งไม่ดีใหญ่
ใช่เห็นข่าวอยู่อันนั้น แตกไหม หมายถึงบีบเข้าไปอย่างนั้นน่ะสงสารเขานะ รักมาก ปิ๊ดปิ๊ด นี่ไง

ในช่วงหน้ามาดูคุณแอฟพูดถึงเรื่องเรื่องนึง

นั้นน่ะเออดิฉันก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง